ตอนนี้เนี่ยใครยังไม่รู้ว่าปีใหม่จะไปไหน จะพาไปที่มหาสารคามค่ะคุณใบตองคุณชนะ เพราะที่นั่นนะคะเขามีอุโมงค์ไฟที่จัดเอาไว้อย่างสวยงาม ไปถ่ายรูปกันไปเซลฟี่แล้วก็ยังมีสะพานไม้แกดำที่สวยงามมากๆเหมือนกันไปดูกันดีกว่าว่ามันสวยทั้งกลางวันทั้งกลางคืนยังไงนะคะ ยังไม่รู้เลย ครับ ไปถ่าย รูป อืม ครับ
นะคะเขามีการจัดงานค่ะคุณงานนี้คือชมไฟดอกไม้บานสะพานไม้แก่ดำนี่แสดงว่าตอนกลางคืนน่าจะสวยมากแน่นอนค่ะเพราะว่าเราจะเห็นไฟสีสันต่างระยิบระยับสวยงามอากาศก็เย็นสบายมาถ่ายรูปมันได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับงานเขาจัดตั้งแต่๒๖ธันวาคมไปจนถึง๔มกราคมนู้นเลยดีจังวางแผนกันไปได้สำหรับไ
งั้นจะพลาดภาพสวยๆนะคะ นี่คุณผู้ชมไม่ใช่แค่อุโมงค์ไฟที่สวยงามเท่านั้นนะ อ่าฮะ
ใครที่ชอบธรรมชาติเนี่ยไปเดินเล่นรอบอ่างเก็บน้ำหนองแก่ดำ
หรือจะไปไหว้พระเสริมสิริมงคลที่วัดดาวดึงก็ได้เหมือนกัน
บอกไปเลยว่าที่งานชมไฟดอกไม้บานสะพานไม้แก่ดำอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคามเนี่ย
เขาจัดเตรียมที่ท่องเที่ยวไว้รอคุณผู้ชมอยู่แล้วเหลือแต่เรานี่แหละ
จัดคิวไปเท่านั้นเ อง ค่ะ อ๋ อนี่แหละครับฝรั่งฝรั่งชอบไปนะที่ มหาสารคามเนี่ย
แล้วก็เปิดยาวไปจนถึงวันที่สี่มกราเลยนะ ยัง มีเวลาใช่ แล้วค่ะ
ไปกันได้นะจ๊ะ ช่วงนี้ อากาศ ดีด้วยนะภาคอีสานไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันอะ
ใครยังไม่รู้จะไปไหนก็ไปที่นี่ได้มหาสารคามนะครับค่ะ
ส่วนน้องใบตองคุณหนาวอะไรขนาดนั้นครับ
หนาวก็ใส่เสื้อ เสื้อเรามีประโยชน์นะ

แบบไหนก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณหนาวคุณเอามาใส่แบบนี้
เอามาห่มก็ได้ถ้าฝนตกคุณก็ทำอย่างนี้
บังหน้าบังตาได้ ด้วย ใช่ กันฝนได้
ถ้าแดดออก เออ ก็บัง

อย่างนี้เหรอ เออสวยครึ่งเดียวก็พอแล้ว
พอแล้ว ใส่เสื้ออะไร แบบไหนก็สวย เออเสื้อดี มี ประโยชน์มากเสื้อนี้ ยอดมาก